จากนั้นสุดท้ายแม่ก็เอาชนะน็อกไปได้นะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐเดินทางมาถึงคู่เอกนำรายการที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คู่นี้มวยสดปะทะกับมวยเก่านะครับ
มุมแดงนี่แสงอาทิตย์แห่งชัยชนะอินทราชัยชห้าพยัคฆ์ครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินนะครับรายนี้เก่าเหลือเกิน
ก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์ครับ
เอ้าถามไปที่น้ำเงินก่อนวันนี้มีอะไรมาเอาชนะน้องเขาไม้เด็ดเลยพี่
อ่ามีทุกลูกครับครบเครื่องจริงๆครับ
วันนี้อาวุธมวยเขาขนมาเป็นคันรถสิบล้อเลยนะครับ

เดี๋ยวดูว่าจะสอนมวยรุ่นน้องได้หรือเปล่านะครับ

ก็ระวังครับมีสมาธิการต่อยครับ

ไม่บอกอุบไตไว้ก่อนรอดูบนเวทีนะครับ
มุมแดงเนี่ยสดเหลือเกินนะครับ

ส่วนคู่นี้จบยกไหนน่าสนใจวิทยา
ฝ่ายแดงมวยยักษ์เข่าโหด
หักเหลี่ยมตีปล้ำแทงยัดไส้
เขาคืออินทราชัยชห้าพยักษ์

มวยยักษ์หน้าหยก ขุนเข่าไร้มิตร

เขาคือช่องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
นี้นะครับมุมแดงครับอินทราชัย

ครับมวยคู่เอกของเราวันนี้มาไวนะครับ

ฝ่ายแดงอินทราชัยหรือดาวเด่นชห้าพยัคฆ์
ชื่ออาทิตย์ไกรจาบกอายุ ยี่สิบ ปี

ส่วนฝ่ายน้ำเงินก้องนครบาลสกิจรุ่งโรจน์
ชื่อนพฤทธิ์บริบุตร

มุมแดงก็ซ้อมอยู่กับเสี่ยชายสุโขทัยนะครับ
ที่ค่ายมวยชห้าพยัคฆ์ครับ
ก็ก่อนหน้านี้ชื่อดาวเด่นลูกเมืองเพชรเลยครับ

เปลี่ยนชื่อมาใหม่เนี่ยห้าหกไฟท์ไม่แพ้ใครครับ
แต่ว่าเป็นการแพ้ที่แหม่ต้องบอกว่าสู้ได้สนุกสูสีเลยนะครับ
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยเก่าเหลือเกินครับช่วงหลังๆก็แหมลุ่มๆดอนๆเลยครับ
อยู่กับอาจารย์ประกิตนะครับค่ายมวยสองกิจรุ่งโรจน์ครับ
เก๋ากว่า ดูลอยกว่าด้วยแล้ววันนี้แถมได้น้ำหนักอีกสองปอนด์ ร้อยสี่สิบสอง ครับ
ต่อร้อยสี่สิบสี่ เขาถามเขาถามอยู่เหมือนกันนะ ใช่

กองนครบาลพี่ชัยบอกว่าสิงห์สนามหลวง ส่วนอินทราชัยบอกว่าผมสิงห์ไทยรัฐ นั่นน่ะสิครับ อ้าว

แต่ทั้งคู่ก็โชว์ฟอร์มชนะไฟป่าไปด้วยกันทั้งคู่ครับไฟป่าสอนรงฤทธิ์ครับ ครับ
น่าสนใจเลยนะครับมวยคู่นี้อินทราชัยสดกว่าก็จริงแต่ว่าต้องต่อน้ำหนักให้มวยรุ่นพี่สองปอนด์ครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับอาจารย์ณรงค์รวมจิตครับ
วันนี้คุณเอกมวยไทยรัฐของเราเนี่ยมันเฮียนนะ

ใครจะไปเชื่อครับแต่ว่าไม่ได้เขียนบทมาแน่นอน มันเป็นอย่างนี้ของมันเองใช่ครับ
ใช้ความรุนแรงบนเวที
ไม่เป็นไร แต่ผมชอบใช้ความรุนแรงกับผู้หญิงอะสิ ไม่เป็นไรครับ
อันนี้เป็นนะเอาแซวเล่นแซวเล่น
แม่มุมแดงตัดผมมาเท่เลยนะครับทรงนี้เดี๋ยวดูครับ
ต้องมาทำฟอร์มใหม่เพื่อที่จะขอขึ้นชิงแชมป์อีกครั้ง
เสียของครับต่อยสนุกครับพลิกไปมา
ส่วนกล้องนครบานแหม่หลายคนจำได้นะครับ
มาที่นี่ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยครับโดยเฉพาะการเจอกับไข่หวานเล็ก
เคยชนะมาราชดำเนินพอมาที่นี่ยิ่งแก้ยิ่งพันอะ
โดนน็อกครับ พลาดท่าโดนน็อกเออ
โอ้โหนี่ครับสีสันขอบสังเวียนนะครับ

มุมแดงครับ บนกองเชียร์หน้าตาจิ้มลิ้มมาทั้งนั้นเลยนะครับ ครับ

มากับเสียชาย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ขอขอเสียชายกลับกับคุณเอกได้ อ๋อ มากับเสี่ยชาย
โอ้ไม่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวงานจะเข้า
มุมแดงก็มีเสียสิทธิ์พยาวนะครับ
หนึ่งในทีมงานของชห้าพยักษ์ครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับอินทราชัย
นักชกเจ้าของฉายาแสงอาทิตย์แห่งชัยชนะครับ
ขณะที่มุมน้ำเงินก็มีอาจารย์ประกิตนะครับ
วันนี้มาเองเลยครับถอดมงคลให้กับก้องนครบาลนะครับ
อาจารย์รักมวยไทยอีกคนนึงที่อยู่วงการมาโอ้โห
คู่นี้รูปร่างช่วงชกนี่ครับฝ่ายน้ำเงินสูงกว่าเล็กน้อยครับ
เซนติเมตรฝ่ายแดงนี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เซนติเมตรครับ เอ
เสียเปรียบน้ำหนักสองปอนด์นะครับแดงหนึ่งร้อยสี่สิบ สองน้ำเงินหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ความเก่านี่อยู่ที่น้ำเงินรุ่นพี่ด้วย นี่นะบอกแล้วว่ายอด
มวยไทยรัฐนี่บรรดาแฟนมวยหน้าตู้
ไอ้เจ้าบะบั้นหมอไอ้เจ้ากีจากัวบอกอย่าไปต่อเห็นไหม

สลาตันดีแพ้ดอกไม้เงินก็

ยกสาม แล้วอย่างคุณบอกว่ามันอาถรรพ์นะวันนี้น้ำเงินชนะหมดเลย
ถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าน้ำเงินก็ต้องชนะอีกสิ เป็นไปได้นะ อ้าวเดี๋ยวดู
ดี๋ยวน็อกแล้วตามกันมาเลยแบบนี้แล้วตามจริง
ดูดีกว่าดูเกมกัน เข้าดีกว่า ดูไปเรื่อย ดูไปเรื่อยๆรุ่นพี่
สนามจริงไม่ต้องห่วงเสือสนามจริงสิงห์สนามหลวง
ต้องน้ำเงินเลยนะ เออ แต่มันเก่งกับต่างชาตินะ ไอ้ชาวนักมวยต่างชาติบอกว่ากล้องนครบาลสกิจ
มันอาทิตย์อีกแล้วเนี่ยมันจะตามไปหรือเปล่าต้องดูกันยาวเลย
คุณรุ่นน้องมา จาก ไหนรุ่นน้องมาต่อน้ำหนักรุ่นพี่นี่นี่พูดกันตามผ่านมวยต่างๆ น้ำ เลี้ยงนี่ไม่ต้องห่วงอะแดงอะ
น้ำเงินนี่เขาจะเหนือกว่านะ เวลานี้มันขึ้นอยู่ที่สภาพร่างกายแล้วครับคุณผู้ชม ใช่ อืม
แล้วแม่ผมว่าน่าจะค้นพบดาวรุ่งของไทยรัฐคนใหม่คนหนึ่งละ
จรวดศึกกกรรมนาศ นี่ต้องบอกเป็นดาวรุ่งของไทยรัฐอีก โอ้โห

เราต้องติดตามกันต่อไปว่าคู่ชกคนต่อไปของไอ้เจ้าจรวดศึกจะเป็นใคร
ในพิกัด ร้อยยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ด พวกนี้จะเจอกับใครนะครับ
ติดตามดาวรุ่งตัวนี้ต่อไปนะครับจรวดศึก
พิษพิฆาตอย่างนี้ ไม่มี คนเดียวตีนขวาไปก่อน แต่ยุคหลังก็ไม่มีใครละ นี่
หลุดมากๆไม่ค่อยดีอะพี่ปะช่วงสั้นด้วย
เบอร์ห้ามาเลย เจ้ากองนครบาล เบอร์ห้ามาเลย ส่งบางระจันมาเลยอะ
น้ำเงินนี่ถ้าเป็นรถก็ออฟโรดอะถ้าแดงนี่ก็รถโหลดอะ
ใช้ทรงเดียวกันกับกรรมการนรงรวมจิตเลยนะ

คงไม่ผิดนะ ตอนนี้ไม่ได้ให้คะแนน ไม่ผิด

ครับมวยคู่เอกของเราเนี่ยผ่านมายกแรกครับนี่ภาพช้าครับ
โอ้โหนี่ก้องนครบาลนี่เล่นท่าจระเข้ฟาดหาง
คู่นี้แลกหมัดซ้าย ขวาเลยครับครับ
แล้วก็กำลังจะจบมาที่สอง กฎหมายรามคำแหง

ด้วยเรียนเก่งด้วย ครับไม่ธรรมดาครับ
ครับ เอาละครับช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ ผู้ชนะน็ อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทยกที่สอง
แก่ผู้ที่ใช้จราเข้ฟาดหางครับ
ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดอยากจะสนับสนุนเพิ่มเติม
ก็เรียนเชิญเลยนะครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ถือเป็นหยาดเหงื่อหยดเลือดจากมวยเลยครับ
ตอนนี้กำลังสร้างบ้านสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่เลยนะครับ
ว่าที่ครูปริญญาตรีอย่างกล้องนครบาลสองกิจรุ่งโรจน์
ศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน

แต่มวยตัวนี้ก็ชกมานานมาก

แล้วไม่เคยเปลี่ยนใช้ค่ายไหนนะ

ดูดูศอกขวาอันตรายนะ

เข้าเพลินนี่ไม่ระวังนะมีสิทธิ์
เจอเข้าไปหลับได้นะไอ้เจ้าอินทราชัย

วันนี้ทีมงานเสียชายเสียหลวงเสียเอียดมากันเยอะมากๆเลย

มาหมดเสียสิทธิ์มาหมดเสียหลงมามาครบเลย
ยังมีเสียเกียรติมาด้วยนะ

ความสดนี่อยู่ที่กางเกงสีแดง

ตอนนี้กำลังสร้างบ้านอยู่เลยนะน้ำเงินเนี่ย
ตีนขวาทักทายก่อนเลยดึงนิดเดียวหลุดเลยครับ
แต่วันนี้ต้องมีบวกศอกด้วยต้องใช้ความสดหมดแล้วนะ
ต้องติดในแล้วพี่ป่าอยู่ห่างแบบนี้ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เลยเจ้าดาวเด่นตัวนี้
คุณมาแทร่จ้องอย่างเดียวเจ๊งชัยเลยนะ เจ๊ง

ติดในแบบนี้ลูกพี่พอได้ยิ้มเลยนะ
เสียดสีไปปะทะไป เออ

ลีลาสายตายืนใกล้ๆซ้ายคอยยับนี่

ช้างศึกเป็นไงช้างศึกมาจากไทยรัฐทีวี

ตอนนี้ติดตามนะจรวด ศึกนะ ใช่
ดาวรุ่งของไทยรัฐทีวีอีกคนหนึ่งแล้ว

ขนาดน็อกดอกไม้เงินนี่ก็ไม่ใช่ธรรมดา

ตามชัยมงคลไปติดๆเลยนะ ชัยมงคล

ของคุณปุ๋ยพ่อเอาทะเลบางสะเล

อาวุธของทั้งคู่มาถึงตรงนี้ยังไม่จะแจ้งนะ

ถ้าพลาดนิดเดียวก็หล่นนับได้หลับได้หมดอะ
ถนัดไม่ถนัดติดเชือก ติดเชือกไปก่อนไง ไม่ลูกติดลูกนี้ไม่ติดเชือกนี่ล้มนะ
แข้งซ้ายสาดโต้คืน ตีซ้ายมากล้องนครบาลสะดุ้งเล็กน้อย
ก็เรียกว่าต้องใช้ความสดนะนะ เออมันต้องมีตีนหน้าหน่อยอินทาชัยแดงเนี่ย
ไอ้เจ้าอินทราชัยหรือดาวเด่นเขาบอกเป็นเด็กขยันนะ
ขยันเหรอ อืม ขยันทำงานฟิตซ้อม นี่ เสียชายว่าไม่
คนนี้ต้องรักมันมากมันขยันเหลือเกินไม่ต้องบอกเลยมันซ้อมนี่
ทั้งคู่ชนะไฟป่าทั้งคู่นะ
ใช่ใช่ ยกที่สอง

สองโอ้ทางด้านอินทราชัยนี่ขยับเข้าหาครับ
ถูกกล้องนครบาลหวดแข้งขวาแทงเข่า
แข้งขวาเมื่อกี้มาจากเกาหลีนะเฉียวเฉียวหัวไปเลย

อินทราชัย นี่ เดิน ช้าไปนิดหนึ่ง พี่เลี้ยง ลง ครับ
ก็เลย แพ้จังหวะไปนิดนึงครับ

ปล่อยตามธรรมชาติชิงออกก่อนได้เปรียบนะ

เขาเป็นผู้นำเข้าเบอร์ต้นของเมืองไทยเลยนะครับ
ที่เข้ามาในกรุงเทพก็คือเข่าขวางแทงครับ
เดี๋ยวดูว่ายกสามจะแผงฤทธิ์หรือเปล่า
ไปบนเวทีท่านผู้ชมครับสถานการณ์นี่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
สถานการณ์แบบนี้ครับชวนให้ทาง

นั้นควรจะเข้าสู้วงในแล้ว

สู้ความเขี้ยวของฝ่ายน้ำเงินไม่ได้กล้องนครบาน

แม่ถือว่าปั้มในดูเหลี่ยมได้เปรียบนะ
กล้องนครบานไล่แขนได้ลูกไล่แขนแล้วแข้งขวาสาดเลย
เดินแล้วต้องเดินไปเดินรีบนะครับ

ถูกต้อง ถ้าไม่เหนื่อยนี่ลำบาก

แข้งซ้ายคอยสาด มีหลอกมา

นี่ไม่ยอมปะทะอยู่แล้วภาษามวยเก่า

ไปไหนไปด้วยมาศอกขวาฟัน

เด้งด้วยเข่าขวาอย่านิ่งจะเฉยนะครับ
ผู้หญิงยังตื้อเอาตื้อเอาต่อยมวยไม่ตื้อ
พยายามเน้นศอกอย่างเดียวนะกล้องนครบาน
เป็นอาวุธที่ล่นเวลาได้ไง
เกาะในเด้งไม่ทันเด้งครับ
ต้องเด้งแล้วเนี่ยชนในอย่างเดียวแล้วตอนนี้
ถ้าหมดแรงเข้าต้มเมื่อไหร่แล้วก็เป็นเรื่องแพ้ทันทีนะครับก้องนครบาล

ถูกต้องเขาดังนี่
เดินไปอินทราชัยเจอแทงซ้าย

คือบางทีมันหนีไม่ออกก็จำเป็นต้องสู้ในนะ
พลิกเหลี่ยมเอ้าลงไป เสียจังหวะ

ต้องจี้ ติด ในเดิน ให้เร็วศอกมีไหมท่อนบน เอาละดัก แทง
มัวแต่เน้นเข่าอย่างเดียวแต่ทันกินหรือเปล่าอินทราชัย
ล็อกเด้งมีตีเหน็บเอาก่อนครับตีเอาเหลี่ยมก่อนตีเอาเหลี่ยมแม่
ผมว่านะถ้าหากว่ามันไม่ยุบนี่เป็นเรื่องนะเป็นข่าวเป็นข่าวว่า
มวยไทยรัฐทีวีพลิกอีกแล้ว เออ ตัวใครตัวมันนะนี่แบบนั้นเนี่ย
ออกไปไม่ต้องมองใครแล้วหันหลังขึ้นรถกลับบ้านเลยอะ
ตามน้ำนะตามน้ำ เดินไปเลยอินทรชัย ชาร์จเข้าโกไปเลย ขยับ ขวาติดบัง สถานการณ์มาถึงตรงนี้มันทำท่าจะ

ลงไปลงดันดันเข็นไม่ไปดันไม่ไปดันแล้วตัวเองแม่ แม่ถ้า
ด้วยดิขยับแล้วเบียดแล้วเบียด
ก็แบบนี้อาจจะซ้อมน้อยไปนิดโอ้โห โดนกระตุกลูกนี้มาเข้าฮอต
ครับมวยคู่เอกของเรานี่ผ่านมากับสามยกนี่ภาพช้ายกที่สาม

ฝ่ายแดงนี่อินทรา ชัยนี่เดินเข้าหาเลยโอ้โหต่อยหมัด อ่า
ส่วนทางกล้องนครบาลเตะขวาครับสกัดเตะซ้ายสกัด
อินทราชัยก็หัวแข้งขวาแลกคืน
พี่เลี้ยงลง ตอนนี้นะครับ ผ่านยกอาถรรพ์ของเราไปแล้ววันนี้น้ำเงินนี่
วินสามคู่ยกที่สามสามคู่
คู่นี้น่าสนใจเลยนะครับแหม่มุมแดงนี่คิ้วขวาแหกโค้งไปแล้วครับ
แต่ว่ากองเชียร์ยังหนาแน่นอยู่ครับ
เอาละครับติดตามต่อยกที่สี่
ชิงแชมป์โลกชั่วคราวครับในรุ่นฟลายเวทระหว่าง
พร้อมร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์นักสู้ดาวรุ่งของไทยกิจสดาดอนศรีชัย
เวลาสามทุ่มสิบห้าทางไทยรัฐทีวี
ต้องโหดต่อนะครับต้องโหดต่อ
อย่าไปหยุดไม่ได้ต้องมีวิญญาณเพชรฆาตไงพี่บะ
ถ้ามา แก่น ถ้ามา เอาเฮ้ยถอดหัวไม่ได้นะกล้อง นครบาล
ไม่ถ้ามาแก่งคอยเนี่ยอาจจะเสียใจได้นะครับ
ต้องกระตุกแทงกระตุกสู้แบบเนี้ยดูเอาลูกแข็งแกร่งเข้ามาช่วยเลยขยับ
ขยับไม่สนตีนขวาของกล้องนครบานแล้วตอนนี้

มันโดนแล้วมันไม่มีความรู้สึกนะ

หลบไม่พ้นเป็นเรื่องว่าพลิกล็อกอีกก็ได้นะ

ชวนอย่างนี้มันกอกแกกกอกแกกติดใน
ครับไม่นิ่งไม่เฉยครับอินทราชัย นี่แข้งซ้ายสาดโต้ด้วยแข้งขวาไม่สนนะนะ อืม

ในใจของไอ้เจ้าไอ้ก้องน

ดื้อด้วยอะดิ นี่ละนี่
ขยันซ้อมมากซ้าย ซ้ายแน่นครับตีนนี้
ขยับขยับจะออกตีเหนือกล้องนครบาลซ้ายหลุด

มันโดนแล้วมันจะเห็นนะว่าบางทีคนโดนแล้วมันมีสะดุด เออมีสะดุ้งเล็ก
แต่ไฟแดงโดนแล้วมันเฉยนะเจ้าอินทราชัย

จิอาจารย์คาดว่ายังไงฝ่ายแดงสภาพร่างกายเหนือกว่า นะ แต่ว่าถ้าแม้แต่ตามคาดแต่สี่คู่คาดสามคู่คาดสี่คู่ผิดสามคู่
ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ ดู เจอหมัดแต่ยังยังบอกว่าชนะเลยไม่ได้ยังยังมีโอ้โห
ย้อนขึ้นไปคนไม่โดนไม่รู้หรอกเป็นยังไง
ไอ้มวยเนี่ยมันสำคัญที่ว่าต้องใช้ร่างกายมา
ใช่ ไม่เป็นไรอะแพ้ชนะนี่มีเงินสร้างบ้านแน่นอนแล้ว
น้ำเงินตอนนี้กำลังสร้างบ้านกำลังเก็บเงินเลย
นครบาลยิ่งโดนยิ่งเหี่ยวยิ่งไปยิ่งหมด
เรานี่ผ่านมาแล้วครับสี่ยกโอ้นี่ฝ่ายแดงครับอินทราชัยนี่หวดแข้งซ้ายเข้าลำตัวครับโดนทางด้านก้องนครบาลนี่คืนแข้งซ้ายกลับแต่ก็ตัวเองก็โดนจับขาได้หักล้มลงไปครับ

โอ้ บรรยากาศวันนี้คึกคักนะครับคู่เอกครับครับ

กลับมาคึกคักเหมือนเดิมแล้วนะครับศึกยอดมวยไทยรัฐครับยังเข้มข้นด้วยคุณภาพของคู่มวยนะครับ
มุมน้ำเงินนี่อาจารย์ประกิจสั่งเช็คบินแล้วนะ
สนุกกับกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่ ห้า สนุกไปกับไทยรัฐคอน
อย่าลืมติดตามความสนุกทุกวันเสาร์สุดท้ายของปลายเดือนนะครับ

สำหรับไอ้เจ้ากล้องนครบาลหมัดเท่านั้นที่ช่วยได้อย่างอื่นตัดทิ้งหมด
เหลือหมัดอย่างเดียวนะ อ่า อ่า
จะมีหมัดพระเจ้าหมัดเห็งมาหรือเปล่านะครับ
คนนะพี่ป่าถ้ามวยซ้อมดีๆความมั่นใจมันมา มันเป็นเด็กที่ขยันนะ

แม่มวยที่กำลังเรียนปริญญาตรีแบบนี้นะ

รวมถึงการกำลังสร้างบ้าน
น้ำพักน้ำแรงจากการชกมวยทั้งนั้นเลยนะ
กล้องนครบานสกิจรุ่งโรธเสือส

แต่ว่าหลายอย่างหลายสิ่งหน้าตู้ในเวทีทุกคนเหมือนกับสารภาพแล้ว
ไอ้เจ้ากล้องโอ้ดึงไปไหนทำท่าจะไปด้วยเลยนะ

นี่พูดถึงการผ่านมวยนี่ฝ่ายแดงนี่เป็นรองเยอะเลยนะ
โอ้โหน้ำเงินชกมวยนี่แดงยังชกร้อยปอนด์อยู่เลยมั้ง เออ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นนักมวยที่ยังยืนหยัดอยู่บนสังเวียนได้นานนะ
แดงนี่เสียดายนะสะดุดไฟล์ที่แล้วนิดเดียวนะ

ถ้ามาดีอย่างอย่างวันนี้นะเป็นเรื่องเหมือนกันนะ น่า คิดนะ น่าคิด อ่า ก็ต้องติดตามนะครับ ติดตาม ผลงานกันต่ออ่ามารยาทตาม มารยาทของรุ่นน้องนะดาวเด่นหรืออินทราชัย โอ้ ยปกรณ์เหนื่อยเลยวันนั้น ปกรณ์ก็เกือบไปแล้ว หมดยกสุดท้าย อืม
เนี่ยครับภาพออกไปทีวีแบบนี้น่ารักมากเลยนะครับ
ก้มลงกราบรุ่นพี่ อาจารย์ประกิต
ฝ่ายทางด้านมุมแดงก็จะมีเสียหลวง

เป็นฝ่ายชนะไปโชว์ความสวยงามครับคุณผู้ชม

ชนะคะแนนก้องนครบาลสองกิจรุ่งโรจน์นะครับ
ผู้นำรายการศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน